มาดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีไปในพื้นที่ภาคเหนือ
คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้อยู่ที่พิศนุโลก
กับอีกหนึ่งจุดนั่นก็คือที่สุโขทัยนั่นเองค่ะ
อย่างเมื่อเช้าเดินทางไปที่พิศนุโลกก่อน
ส่วนช่วงบ่ายก็มาที่สุโขทัยนะคะ
ก็ไปดูเรื่องเกี่ยวกับแนวทางในการพัฒนาพื้นที่ภาคเหนือ
รวมถึงนายกรัฐมนตรีบอกด้วยนะคะบอกว่ายืนยันจะเดินหน้าแก้ไขปัญหา
แล้วก็สิ่งสำคัญอยากให้ประชาชนให้ความร่วมมือกับรัฐบาลด้วยนะคะ
ดังนั้นเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณระพีพันธ์เรือนศรี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ

การลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีนะคะ นอกจากจะชี้แจงการทำงานของรัฐบาล
ตลอด สาม ปีที่ผ่านมา รวมไปถึงรับฟังปัญหาของประชาชนในพื้นที่แล้ว
นายกรัฐมนตรีก็ยังสร้างสีสันรวมไปถึงสร้างเสียงหัวเราะให้กับประชาชน

เนื่องจากว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้พูดคุยกับไก่ชนนะคะ
รวมไปถึงแซวประชาชนเรื่องของการซื้อหวยตามป้ายทะเบียนรถค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศการลงพื้นที่บ้านวังส้มซ่าตำบลท่าโพ
อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกของผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เพื่อเยี่ยมชมการดำเนินงานของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีพิศนุโลก

ซึ่งเป็นชุมชนต้นแบบขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจ
นายกรัฐมนตรีได้ชมการพัฒนาพันธุ์ปลากัดสวยงามพิศนุโลก
การพัฒนาสุนัขพันธ์ไทยบางแก้ว
พร้อมซื้อกลับบ้านจำนวนสามตัวในราคาตัวละ
พัน บาทค่ะ แต่นายกจ่ายเงินให้พ่อค้าแม่ค้า สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
เพื่อเป็นขวัญถุงสำหรับผู้เพาะพันธุ์
และมอบสุนัขให้พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
และพลเอกชัดชัยสาริกัญญะรองนายกรัฐมนตรีไปเลี้ยงคนละหนึ่งตัวค่ะ
จากนั้นนะคะนายกก็ได้ชมการพัฒนาพันธุ์ไก่ชนนเรสวน

พร้อมพูดคุยกับไก่นะคะว่าไม่ต้องกลัวคอสช.

นายกรัฐมนตรียังเป็นสักขีพยานในการมอบหนังสือที่ดินทำกินชุมชนในเขตป่าสงวน
ให้กับ ยี่สิบเอ็ด พื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคเหนือนะคะ
ก่อนจะพบปะพูดคุยกับประชาชน
โดยชี้แจงถึงการทำงานและแก้ปัญหาทุกด้านของรัฐบาลตลอด สาม ปีที่ผ่านมา

ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ขอให้สิ่งที่ท่านเผชิญมาตลอดชีวิตเนี่ยให้มันหมดสิ้นไป นะไม่ว่าจะความเป็นอยู่ไม่ว่าจะความไม่ยุติธรรมความไม่เป็นธรรมอะไรที่ท่านคิดๆอยู่เนี่ยบางอย่างมันใช่หรือไม่ใช่ไปหาไม่เจอ ผมก็อยาก
ชีวิตต่อไปนี้จากพวกเรานั้นขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสมความมุ่งมั่นปรารถนา แล้วก็วันนี้
นายกรัฐมนตรีก็เดินทางต่อมายังจังหวัดสุโขทัยค่ะ
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
พบผู้นำท้องถิ่นเพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อน
และรับฟังข้อเสนอแนะตลอดจน
เพื่อสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างรัฐบาลและผู้นำท้องถิ่น
โดยผู้นำท้องถิ่นที่เข้าพบมีจำนวน สิบเอ็ด คนนะคะ
หนึ่งในนั้นคือนายสมศักดิ์เทพสุทินอดีตรองนายกรัฐมนตรีค่ะ

นายกรัฐมนตรีจะนั่งรถรางเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
รวมไปถึงเปิดตลาดวัฒนธรรมและรับชมการแสดงทางวัฒนธรรมของจังหวัดสุโขทัย
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ

นายกรัฐมนตรีก็จะนั่งเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี
นอกสถานที่ที่สถาบันการภาระศึกษาวิทยาเขตสุโขทัยค่ะ

รายงานจากอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ